ย้ำเตือนคุณผู้ชมเรื่องของการจราจรหน่อยนะครับ

สำหรับพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ
ในช่วงวันที่ สองถึงห้า พฤษภาคมนี้ครับ

จะมีการเริ่มปิดการจราจรครับ
ในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นในครับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปในถนนแปดสายก็คือถนนหน้าพระลานตลอดสายถนนหน้าพระธาตุจากแยกสามเหลี่ยมประตูวิเศษชัยศรีถึงแยกพระจันทร์ ถนนราชดำเนินในจากแยกผ่านพิภพไปถึงแยกป้อมเสด็จ ถนนสนามชัยจากแยกป้อมเสด็จไปถึงแยกท้ายวังหรือว่าวงเวียนรอดอนนะครับ ถนนหับเผยถนนหลักเมืองถนนกัลยา
สนามชัยจากแยกท้ายวังถึงแยกตัดกับถนนพระพิพิษ ถนนหน้าพระธาตุตลอดสาย
ถนนพระจันทร์ตลอดสาย ถนนมหาราชจากท่าพระจันทร์ไปถึงปากซอยเศรษฐการ
ถนนท้ายวังแล้วก็เปิดจุดคัดกรองตอนหกนาฬิกาครับ
ส่วนวันที่สี่พฤษภาคมนั้นจะมีการปิดการจราจรต่อเนื่องจากวันที่สาม
เส้นทางเดียวกันนะฮะไปจนถึงเที่ยงคืนแล้วก็เปิดจุดคัดกรองในเวลาหกโมงเช้า
ส่วนวันที่ ห้า พฤษภาคมนั้นจะขยายการปิดการจราจรเพิ่มเติมอีก สามสิบสี่ สายด้วยกัน
และขยายการปิดการจราจรในพื้นที่ชั้นนอกเพื่อรองรับประชาชนที่จะไปร่วมพระราชพิธี
และเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเส้นทางเพิ่มเติมอีกสิบสายก็ได้แก่
ถนนราชดำเนินนอกจากแยกจบรไปถึงแยกพระรูปรห้า ถนนศรีอยุธยาจากแยกพลหนึ่งถึงแยกวัดเบญ
ถนนพิศนุโลกจากแยกวังแดงไปถึงแยกยมราช ถนนลูกหลวงจากแยกประชาเกษมไปถึงแยกสะพานขาว
ถนนกรุงเกษมจากแยกเทเวศไปถึงแยกกษัตริย์ศึก คู่ขนานลอยฟ้า ทางลงสิรินธรข้ามสะพานพระรามแปดถึงแยกวิสุทธิกษัตริย์
ถนนวิสุทธิกษัตริย์ตลอดสาย ถนนจักรพรรดิพงศ์จากแยกจบรไปถึงแยกแม้นศรี
ถนนหลานหลวงจากแยกหลานหลวงไปถึงแยกยมราชนะครับ ถนนนครสวรรค์จากแยกจักรพรรดิพงศ์ไปถึงแยกนางเลิ้ง
แล้วก็จะมีการจัดให้เดินรถทางเดียวในถนนสวรรคโลกจากแยกยมราชไปถึงแยกสวนีด้วย
แล้วก็ขอให้ประชาชนนั้นวางแผนเรื่องของการเดินทางให้ดีในวันและเวลาดังกล่าวนะครับ